ผลพวงจากฝนที่ตกลงมาเนี่ยนะคะ
ก็ยังต้องจับตาดูกันอยู่นะคะที่พัทยาเมื่อคืนนี้
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าเกิดพายุหมุนลูกใหญ่นะคะริมหาดพัทยา
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่มีการจับภาพเอาไว้ได้

คือพัทยาก็ไม่หลับไหลอะใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแล้วก็เกิดขึ้นกลางดึกเลย
แล้วคุณผู้ชมดูกระแสลมจริงคือมันเห็นเลยนะว่ามันหมุนเห็นไหมคะ
อันนี้ยิ่งเห็นชัดเลยเนี่ยคือเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่เลยนะคะ
เป็นอย่างนี้ค่ะเกือบสามนาทีนะแล้วความแรงเห็นไหมคะ
กวาดใบไม้กิ่งไม้ขยะทรายรวมถึงแท่งบารีเออร์พลาสติกด้วย
กระเด็นกระดอนปลิวว่อนเลยนักท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ไม่ได้
ริมหาดที่เป็นเอ่อเรียกว่าเปรย์ที่นั่งเนี่ยก็อยู่ไม่ได้นะคะ
ต้องเข้าไปหลบในที่ปลอดภัยเนี่ยโอ้โหนี่ไปหมดเลยค่ะ
ก็เคลื่อนตัวจากชายหาดพัทยาพัทยากลางแล้วก็ค่อยหายไป
ตรงอนุสวรีกรมหลวงชุมพรหน้าโรงพักษพเมืองพัทยานะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอพายุตรงนี้ลมตรงนี้ผ่านไปเนี่ย
ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเกือบชั่วโมงค่ะนะคะ
เนี่ยค่ะหลังจากที่ผ่านไปหมดทุกอย่างเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบก็พบว่ามีทรัพย์สินของเมืองพัทยา
รวมถึงทรัพย์สินของผู้ประกอบการเตียงชายหาดก็เสียหาย
แต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายค่ะ
ครับโอ้โหดูจากภาพเห็นชัดเจนเลยเนาะเป็นแบบ พายุหมุนเลยนะครับ ใช่ ค่ะ